มาดูเรื่องราวในคลิปกันก่อนเลยนะ
มีคนแชร์ภาพนะคะเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกัน
นักเรียนคู่อรินักเรียนนักเลงเนี่ยมีอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นกลางชุมชนเลย
เป็นลักษณะเหมือนกับเนี่ยค่ะกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณแปดคน ครับ
ฟาดไปที่หลังรถเป็นรถเมย์สายหนึ่งแปดเก้า คือตามตีรถ
ใช่คือคนขับรถเมย์เนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มนักเรียนนั่งอยู่ท้ายรถ
แล้วเหมือนกับแบบตะโกนด่าทออะไรกันกับกลุ่มเด็กนักเรียนที่อยู่นอกรถ
แล้วกลุ่มที่อยู่นอกรถเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ฟาดไปที่ท้ายรถเมย์นะคะ

ขับหนีแล้วก็พอไปสักพักนึงรู้สึกว่าเออปลอดภัยแล้ว
จอดให้ผู้โดยสารลงจากรถเพราะว่าผู้โดยสารก็อยู่เต็มคันรถเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านรับเลี่ยมพระแห่งหนึ่ง
แถวอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีมีด
ไล่ตามรถเมย์สายหนึ่งแปดเก้าวิ่งมาบนถนนสุคลทวิทย์ค่ะ
รถเมย์จอดให้คนลงกลุ่มวัยรุ่นก็จอดรถจักรยานยนต์แล้วก็รีบวิ่งมา
พยายามจะขึ้นรถเมย์เพื่อทำร้ายคู่อริแต่คนขับรถเมย์เห็นเห็นท่าแล้วแบบไม่ดีแน่
ขับรถเมย์หลบหนีไปสุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่นอกรถก็อย่างที่บอกค่ะ
ใช้อาวุธฟาดไปที่กระจกท้ายรถเมย์จนรถเมย์ได้รับความเสียหายนะคะ
และที่สำคัญคือจุดที่เกิดเหตุคุณวิรวัตรคุณผู้ชม

เป็นแหล่งชุมชนเลยนะเป็นตลาดมีคนพลุกพลาดนะคะ
บริเวณนี้เนี่ยเกิดเหตุกลุ่มนักเรียนช่างทะเลาะวิวาดกันบ่อย
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
แล้วข้างๆอะที่เกิดเหตุอะที่เขาตีกันนะคะตีรถ รถโดยสาร รถน่าจะหนึ่งแปดเก้าค่ะ
รถโดยสารอะคือที่เขาจอดอะป้ายจอดรถเมล์อะมันอยู่ติดกับป้อมตำรวจเลยนะ
เดินไปไม่กี่ก้าวถึงแล้วอะเราก็คือยังกล้าทำแล้ว

แถวนี้มันก็เป็นตลาดอะค่ะ ก็อยากให้ช่วยกันดูแลนิดนึง
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนขับรถเมย์คันที่อยู่ในคลิปด้วยนะคะ
นายยุทธการรื่นสำรานค่ะ
คนขับรถเมย์บอกว่าขับรถไปจอดที่หน้าตลาดสด
ได้ยินเสียงกลุ่มนักเรียนที่อยู่ท้ายรถเนี่ย
ตะโกนท้าทายกับกลุ่มนักเรียนวัยรุ่นที่อยู่นอกรถ
กลุ่มที่อยู่นอกรถเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
คนขับรถเมย์บอกว่าก็เลยตัดสินใจรีบขับรถเมย์หนีเพื่อขอความช่วยเหลือ
บนรถเมย์มีผู้โดยสารอยู่เยอะเลยค่ะ
ขับไปถึงบริเวณตลาดกระทุ่มแบนก็เลยจอดรีบให้ผู้โดยสารลงจากรถนะคะ
ชักไม่ดีนะ ก็เลยไม่ได้จอดที่ไหนเลยก็ พาคนส่งที่นี่ที่เดียวเลย ตรง ไอ้ตู้ตู้ยามออมสินตรงนั้นนะสถานีที่ตำรวจเขามาตรวจมาอะไรตรงนั้นนะ นะ
พอจอดได้ปุ๊บก็นักเรียนที่ตามมาข้างหลัง ก็ตีเลย
คนขับรถเมย์เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสพกระทุ่มแบนไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็เตรียมที่จะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
เพื่อติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คนขับรถเมย์เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ละมุนวุ่นวายฟาดกันอยู่แบบนี้เนี่ยสักประมาณห้านาที
สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝั่งก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะคะ

เห็นอยู่ในภาพชัดเลยถืออาวุธครบมือ